คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยแจ๊คแฟนฉันกันหน่อย

จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
แจ๊ะริมจอ ความมีน้ำใจของรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการบันเทิงมีให้เห็นตลอดตลอดแจ็คแฟ
ฉันกับพี่เท่งเถิดเทิงเขาก็สนิทกันอยู่นะคะไปไหนมาไหนก็ช่วยเหลือกัน
แม้แต่ตอนถอยรถพี่เท่งยังมีนะ
โบกรถให้แบบ วี ไอ พี ไม่ซีแบบเนี้ยทำบ่ได้เด้อ โบกโบกโบกซ้ายโบกขวาโบกอะโบกโบกโบกแม่
แขนไม่ว่างถือของเท้าก็ยังว่าง

แม้ตะคิวจะกินนกกลัวจังเลยค่ะพี่ตา
กลัวจะถอยผิดถอยไปทับคนโบกจังเลยค่ะ